เฮ้ยงานนี้มันเป็นงานใหญ่ประจำปี

แล้วก็ในเรือมีหลวงพ่อโตด้วยนะคะ
ให้ชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำ

เขาได้สักการะบูชากันแต่ปรากฏว่า
คือตอนที่เขาแห่เรือกันค่ะคุณผู้ชม

แล้วมีคนเจ็บอยากให้ดูบรรยากาศค่ะ
ไอ้โอ้ไม่เอา จะยิงอย่างเดียวเลย เอาแล้ว เอากล้องไหมพี่ลูกปืนอะสีเขียว มันจะมันยิงเนื้อมันยิงเลย
ไอ้เจมส์โดน พี่ไอ้เจมส์โดนยิง
เฮ้ย เสียงตับใหญ่

คือจริงมีทั้งพลุแล้วก็ประทัดด้วย
แล้วมีเสียงปืนปนมาด้วยค่ะ

โดนยิง โดนยิงจริงนะคะอาการสาหัสนะคะคุณผู้ชมโอ้โห
เห็นบอกว่ามีการดื่มเหล้าดื่มเบียกันด้วยนะคะ
น่าจะครองสติไม่ค่อยได้กันแล้วค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะเสียงปืนรัวสนั่นแบบนี้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไอ้เสียงปืนนั้นน่ะกระสุนเนี่ย
มันมาโดนตัวในเจมส์อายุยี่สิบปีนะคะ
โดนยิงได้รับบาดเจ็บตอนนี้ตามรายงานข่าวคือสาหัสนะคะ
หลังจากที่ถูกยิงแล้วเพื่อนก็เลยนำเรือจอดเทียบท่า
แล้วก็รีบพานายเจมส์ขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนสาม
ไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
บางนกแขวกนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเจมส์เนี่ยอาการสาหัสหน้าซีด

ไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่กว่า
เพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่า
นายเจมส์ที่ถูกยิงเนี่ยเพราะอะไร
ไม่รู้สาเหตุแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงด้วยนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกเทิดเกียรติรักพานิชมณี
เป็นผู้กำกับสพดำเนินสะดวก

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างการจัดงานประเพณีแห่หลวงพ่อโต
วัดหลักศรีราชสโมสรซึ่งเป็นงานประจำปี

ก็มีการอัญเชิญหลวงพ่อโตมาประดิษฐานบนเรือ
แล้วก็แห่ไปตามคลองดำเนินสะดวก
งานแบบนี้คนเพียบเลยนะ
เพียบเลยอะเข้าไปจะไปเอาบุญกันอะ

ใครมากล้ายิงกันได้เนี่ยฮะ

จะแห่ไปตามคลองดำเนินสะดวกผ่านสามจังหวัด
ก็คือราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
เพื่อให้ชาวบ้านริมสองฝั่งคลอง
เขาได้กราบไหว้หลวงพ่อโต

ผู้กำกับสพดำเนินสะดวกบอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณหลังด้านสะบักซ้าย
กระสุนฝั่งในเกือบถึงปอดนะคะ
อาการสาหัสต้องส่งตัวไปรักษาต่อ
ทั้งหมดตอนนี้สามโรงพยาบาลแล้วนะคะ

ผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วตามสิทธิ์การรักษา
แล้วก็มีการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกแล้ว
ตอนนี้สบายใจได้เปราะหนึ่งนะคะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนบนเรือมาสอบปากคำอย่างละเอียด

เรื่องต้นตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วคาดว่าอีกไม่นาน
จะออกหมายเรียกมาสอบปากคำได้นะคะ
ออกหมายเรียกสองครั้งถ้าไม่มาก็ออกหมายจับแล้วค่ะ